ไปดูความเคลื่อนไหวในคดีแอมไซยานายกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เนี่ยครอบครัวของเหยื่อจากคดีนี้เนี่ย
ไปขอความช่วยเหลือจากสภาธนายความนะคะ
ซึ่งสภาธนายความตอนนี้ได้มีการเตรียมตั้งคณะกรรมการเฉพาะขึ้นมาหนึ่งชุด

นี่เป็นบรรยากาศที่สภาธนายความในพระบรมราชุปธรรม
ซึ่งวันนี้เนี่ยมีครอบครัวของเหยื่อในคดีแอมไซยานายสิบสี่รายนะคะ
มาที่นี่ครอบครัวของเหยื่อมายื่นขอความเป็นธรรมกับนายวิเชียรชุบไทยสงฆ์นายกสภาทนายความ
มาขอให้ช่วยเหลือแล้วก็มาขอคำแนะนำเกี่ยวกับข้อกฎหมายด้วย
ซึ่งนายวิเชียรเนี่ยบอกว่าสภาทนายความยินดีช่วยเหลือเหยื่อคดีแอมไซยาไนด์ทุกรายนะคะ
ทั้งที่มาขอความช่วยเหลือด้วยตัวเองและผ่านทางในระพีชำนาญเรือผู้ประสานงานคดีเหยื่อคดีนี้นะคะ
ก็จะมีการจัดหาทีมทนายความโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
เหยื่อที่อยู่ต่างจังหวัดสภาธนายความก็มีเครือข่ายที่จะดูแลครอบคลุมก็จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
เพื่อศึกษาและให้คำปรึกษาข้อกฎหมายกับเหยื่อทุกคดีค่ะ
ส่วนประเด็นที่ถกเถียงกันเรื่องของข้อกฎหมายเกี่ยวกับหญิงตั้งครรภ์ที่ไม่ต้องรับโทษประหารชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็มีความเห็นจากนายวีรศักดิ์โชติวานิชอุปนายกฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศที่บอกว่า
ในหลักการกฎหมายเจตนาระบุว่าระหว่างการคุมขังถ้าหากผู้ต้องหาตั้งครรภ์ไม่ต้องรับโทษประหารชีวิต
แต่ในส่วนตัวเชื่อว่าคดีของแอมนั้นกว่าจะถึงวันที่คดีมีคำพิพากษาแอมก็คลอดลูกแล้ว
เพราะฉะนั้นจึงตีความและเชื่อได้ว่าคดีนั้นไม่มีเงื่อนไขให้ผู้ต้องหาไม่ต้องรับโทษประหารชีวิตอีกค่ะ
การที่จะเอาคนที่กำลังจะคลอดบุตรเนี่ยไปประหารชีวิตเป็นเรื่องที่สังคมศาสนา กฎหมาย รับไม่
เนี่ยกว่าจะถึงจุดนั้นเนี่ยนะครับ กว่าถึงจุดนั้นเนี่ย ตัวผู้กระทำความผิดเนี่ย
เมื่อคลอดแล้วแน่นอนนั้นเนี่ยก็จะไม่มีเงื่อนไข
ถ้าสารพิพากษาลงโทษหนักสุดประหารชีวิต
ก็จะไม่มีเงื่อนไขว่าเขาตั้งครรภ์
อีกด้านหนึ่งนะคะนายภาคภูมิศรีโพธาค่ะ
คนนี้เป็นสามีของนางสาวนิตยาแก้วบุภา

ก็บอกว่าเชื่อมั่นในพยานหลักฐานของตำรวจว่าจะเอาผิดแอมได้
ไม่กังวลเพราะว่ามั่นใจในการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ
วันนี้ได้คุยกับทางสภาธนายความ
ก็ทำให้มั่นใจว่าแอมจะได้รับโทษ
ตามความผิดที่ได้กระทำไว้นะคะ
โดยเขาบอกว่านาทีที่เขารู้ข่าวว่าภรรยา
อาจจะตกเป็นเหยื่อของแอม
ตกใจมากค่ะอยากให้แอมได้รับการชดใช้กรรมไว
แล้วก็คิดว่าแอมนั้นยังไม่สำนึกผิด
เพราะไม่ยอมรับกับสิ่งที่ตนเองทำ

รวมถึงพฤติกรรมของทนายก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะคะ

เพราะว่าควรจะต้องนึกถึงสภาพจิตใจของผู้สูญเสียด้วยค่ะ
อันนี้ก็คือในมุมของในภาคภูมิศรีโพธานะคะ
ที่วันนี้ได้ไปพูดที่สภาธนายความค่ะ